สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ไอ้อภิษฎาเครือคงคาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยเปิดหน้าจอนะคะเวลาดีแบบนี้สี่โมงเย็น
เจอกับพวกเราสามแม่บ้านสุดแซ่บค่ะ
วันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปอัปเดตดวงดีๆต่างๆ กับนักพยากรณ์แถวหน้าของประเทศไทย โอ้โหแล้ววันนี้นะคะก็เป็นคิวของอาจารย์คฑา ที่ต้องบอกว่ามาทีไรนะคะ ก็เสริมเคล็ดลับดีๆ ให้แบบ
ว่ากับคุณผู้ชมแบบเสริมดวงวิธีดีโอ้ยมันเอาไปใช้ไม่พอไม่ทันแล้วเนี่ย
ควรจะตื่นเต้นดีใจจะสิ้นปีแล้วนะ

คือแม่อยากจะถามอาจารย์คาทาโดยตรงคือตอนนี้ไม่มีใครเดินแวะผ่านไปผ่านมามาแจก

อืมก็อาจารย์คาทาเคยบอกไว้ว่าแม่จะมีเนื้อคู่นะ

จำไม่ได้เหรอ

เกาว่าแม่ขี่จักรยานแล้วมองไปไกลเกินไป

เพื่อนอาจจะแอบชอบคุณแม่อยู่

พี่ก้องมีแฟนแล้วแม่ไม่เอานะ

ไม่เอาคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแอบชอบเพื่อน

โหราแซ่บ

นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย

ทุกอย่างกำลังแบบว่ามีจิตตั้งเอาไว้แล้วเตรียมตัว

เพราะฉะนั้นเรามาอัปเดตกันเลยว่า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายนถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ

เริ่มกันที่เดือนกันยายน

โอ้โหได้เจ้าหญิงถ้วย

โดยเฉพาะเรื่องความรักจะมีความสุข

ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากคนรัก

ส่วนในเรื่องของการงานเด่นมากผู้ใหญ่ส่งเสริมดี

การงานประจำนี่มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น
มีการตัดสินใจในเรื่องของการงานใหม่
แต่ในเรื่องการเงินเข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวาไม่เหลือเก็บเลย

ต่อมานะคะมาที่เดือนตุลาคมค่ะ
แล้วก็ได้ไพ่สามคาทาสามทหารเอกดีเลิศ

เกี่ยวกับเรื่องการงานมีการขยับขยายหรือการเริ่มต้นใหม่

แบบเขาเรียกว่าเรียนมาอย่างมาทำงานอีกอย่างหนึ่ง

อันนี้จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเปลี่ยนสายงาน ค่ะ
อาจจะโดนหลอกอาจจะแบบอย่าไปทุ่มเทใจ

ว่าจะไปเจอแบบ devil devil คนไม่ดี คนคนมาแบบ คือแบบ เอาแต่ได้จากเรา
อะไรอย่างนี้ต้องระวัง มีแฟนอยู่แล้วก็แปลว่า มีแฟนอยู่แล้วอะคะ
ต้องระวังความขัดแย้งในเรื่องของคำพูดอารมณ์

เราเองด้วยนะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดด้วย

เพราะการเสี่ยงโชครวมไปถึงลาบลอยฟุก
จะมีผู้ใหญ่ส่งเสริมดี

ช่วงเวลาที่โดดเด่นเป็นที่สุด

แล้วก็ได้ไพ่หานุมานครองเมือง

รวมไปถึงเรื่องความรักงานกับความรัก

ต้องตัดใจต้องแน่วแน่

มันเสียวลุ้นไงว่าเฮ้ยเขาจะอยู่จะไป ถูก

สร้างแล้วแผลมันเลื้อรัง

พุทโธพุทโธพุทโธมันจะได้ไม่กลับมา
อีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของงาน

คือถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วเราไม่สบายใจ

เราก็มีคุณค่าในตัวเอง

สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์
หรือว่าการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องการลงทุน

เอาล่ะเดือนธันวาคมล่ะคะ
เดือนธันวาคมได้ไพ่แปดดาบ

เรื่องงานต้องดูบางทีผิดพลาด
คือตัวเราไม่ได้ผิดแต่ว่าลูกน้องอาจจะบริวารอาจจะผิดพลาดเสียหายได้

ราชินีราชินีดาบอันนี้เด่นมากในเรื่องของการเงินและความรัก
เขาบอกว่าจะได้เงินจากผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้อผู้ชายขาวเจ้าเนื้อ

เด่นเป็นพิเศษและถ้าทำงานด้านนี้เด่นมาก

เพราะฉะนั้นต้องระวังแบบไม่ได้ให้ไปไหน

ออกไปนิดเดียวฮัลโหลอยู่ไหนอะไรอย่างนี้

เหมือนแบบมีตาทิพย์
อก็มีทั้งสี่ตา
ขังไว้ด้วยความรัก ใช่ ขังไว้ด้วยความรัก

ต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนมกราคมค่ะ
เพราะยืนตีนเดียวเหนียวกินลมก็ยืนยาวนาน
แต่จะเจอรักแท้ในสัปดาห์นี้แล้ว สัปดาห์
อาจารย์เน้นว่าเป็นสัปดาห์นี้เลยนะ ลุ้นเลย จนถึง
รอคอยมานาน

ลงทันฮนุมานแต่ในเรื่องการเงินมีเรื่องให้ใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของอะไร
เรื่องซ่อมแซมยานพาหนะเรื่องของบ้านที่ดิน ซ่อมห้องน้ำได้ไหม
น้ำแตก ยางรถได้ไหม ได้ อันนี้ต้องระมัดระวังดูแลเรื่องรถเรื่องยานพาหนะ
ไม่งั้นจะมีเกณฑ์เรื่องของการเงินจะหงุดหงิดหน่อย
อาจารย์เรื่องงานล่ะคะเรื่องงานได้ไพ่แฮงแมนกับได้ไพ่ห้าเหรียญ
การงานเขาบอกว่าให้อดทนต้องอดทนไปก่อนเขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวเอง
ไม่ใช่บางคนบอกเข้ามาทำงานได้สามเดือนหกเดือนทำไมยังไม่ก้าวหน้าเลย
เห็นทำงานแต่เดิมบางทีต้องอดทนไว้เพราะว่าในคนสมัยก่อนนี่ก็ต้องทำแบบนี้มาเป็นปี นะ ใช่
เราก็จะไปแบบก้าวกระโดดมันก็ไม่ได้
พวกวัยรุ่นใช่แล้วเฮ้ยมันยังไม่ผ่านโปรเลย โบนัสเข้ามาสามเดือนแล้วมันไม่ได้โบนัสเลยวะ เออจริง

ม่อนตลอดทำงานสองชั่ว
โมงอะโปเกมอนหกชั่วโมง

ไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับห้าเดือน
ช่วงหน้านะคะกลับมาอัปเดตดวงกันต่ออีกเจ็ดเดือนที่เหลือค่ะ